นี้เอง

สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด

คุณหนุ่มวันนี้หน้ากากคุณดีอะ เหรอครับ

ตลาดหลังหลังตรงมารีนนท์ฮะ
คือตลาดตลาดข้างหลังเขาขาย

อืม รอจังหวะนี้อยู่แล้ว

ทำไมไม่กล้องไม่ตัดมารับเรา
เดี๋ยวก่อนนะ เขาตัดลูกค้าอยู่เขาตัดลูกค้าอยู่เมื่อกี้
ขี่ไปซื้อน้ำแข็งประกอบ นี่อุตส่าห์แบบว่ายอมแบบว่าทุ่มทุนเอาถุง
โอ้โหทุ่มทุนมีตั้งกี่ร้อยอัน
คือเรียกว่ารับ ออเดอร์มาแล้วก็ไปซื้อของ นะฮะเพื่อที่จะไปส่งที่บ้านหลังหนึ่ง
ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะตอนแรกเลยคลิปต้นคลิปต้นเรื่องที่ออกมาเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยนะครับ
หนุ่มคนนี้ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจบอกซื้อของมาให้แล้วนะฮะ
แต่เจ้าของบ้านไม่เอาเขามี เงินอยู่สี่ร้อยกว่าบาทไปซื้อของมาเนี่ยเหลืออยู่แค่หกสิบบาท อืม
ตอนแรกก็โทรศัพท์กลับไปถามทางเจ้าของบ้านแล้วว่าพี่สาขานี้ไม่มีเอาสาขาอื่นเอาไหม
เออเดี๋ยวผมจะไปซื้อให้เจ้าของบ้านบอกได้พอเขาไปซื้อให้ปรากฏเจ้าของบ้านไม่เอา
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเคลียร์กับทางต้นสังกัดของน้องเองให้เขาจ่ายแบบว่าเป็นเงินเขาเรียกอะไรอะ
ชดเชยให้นะฮะหนุ่มรายนี้ก็ร้องห่มร้องไห้เห็นไหมล่ะนี่เอาไปฟังดูนะ
มุมกล้องเขาไม่ธรรมดา หนึ่งสี่สองครับแปด
นะ สั่งข้าวผม ผมไปถึงร้าน ร้านเจี๊ยบปิด ร้านเจี๊ยบรสเด็ดปิด
เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปซื้ออีกร้านหนึ่งให้เอาไม่เป็นไรเอา
พอเอาเสร็จปุ๊บสั่งกับข้าวเพิ่ม ผมไปซื้อมา เชื่อไหมผมมีตังค์ห้าร้อย
ไม่มีตังค์ติดตัวเลยเหลือตังค์ติดตัวหกสิบบาท แล้วมันสั่งเสร็จปุ๊บมันบอก

นี่มีรับซ้ายรับขวา เออ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือชายหนุ่มรายนี้เขาก็บ่นออกมาอย่างเงี้ยนะฮะว่าเขาเป็นคนหาเช้ากินค่ำเขาถูกเรียกตัวไปซื้อของเนี่ยมีเงินอยู่สี่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ไปไปมามาเนี่ยพอเอาของไปส่งปรากฏว่าทางเจ้าของที่สั่งนะของบ้านนะที่สั่งเนี่ยดันไม่เอาเขาจะทำยังไงคิดบ้างไหมแล้วก็ร้อง
ไปซื้อเจี๊ยบรสเด็ดมาให้หน่อยนะฮะปรากฏว่าทางนี้เขาก็ไป
รายการที่สั่งไปมีสามถุงมีข้าวราดเนื้ออบนะฮะ
มีกับข้าวอีกสามอย่างมีผัดหน่อไม้ไก่หมูกระเทียมลูกชิ้นปลา
สามโมงสิบเก้านาทีบ่ายสามสิบเก้านาทีนะฮะ

ก็โทรกลับมาบอกว่าเนี่ยร้านมันปิด
เดี๋ยวจะวิ่งไปอีกสาขาหนึ่งให้ยังเอาอยู่ไหม

เอาเพราะเขาได้ยินว่าสาขา
ไอ้คำว่าสาขานั่นคือหมายความว่าก็คือร้าน เดียวกันแต่ อีก สาขาหนึ่งเดียวกัน เย็บเดียวกัน
เขาบอกเขาเอาแต่ปรากฏว่าชายคนนี้ไปซื้ออีกที่หนึ่ง
ไม่ใช่ เป็นร้านชื่อรสเด็ดเหมือนกันแต่ไม่ใช่เจี๊ยบรสเด็ดนะฮะ
เนี่ยนะครับเวลาประมาณบ่ายสามโมงสามสิบสองนาที
เขาบอกว่าเราได้กดโทรศัพท์ไปติดตามอาหารโดยกดโทรผ่านแอปพลิเคชันนะฮะ
ผู้ชายเนี่ยรับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะให้พี่ชายโทรกลับ
คาดว่าเจ้าของแอคเคาน์นั้นน่าจะให้คนอื่นเนี่ยขับแทน
ประมาณเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงสามสิบสามนาทีนะฮะ
คนขับก็โทรกลับมาบอกว่ารายการอาหารเนี่ยได้อันนั้นมองไม่เห็น
คือยกเว้นผัดลูกชิ้นปลากรายเราก็บอกไปเนี่ยนะฮะ
บอกไม่เป็นไรบอกรับเท่าที่มีก็แล้วกัน

สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะก็คือชายคนนี้เขาไปซื้อร้านอื่นนะ
ซึ่งไม่ใช่สาขาแต่ทางเจ้าของที่สั่งไปเนี่ย
คนที่โทรศัพท์ไปไปซื้อเนี่ยทางลูกค้าเนี่ย
ก็บอกไม่เป็นไรเอามาเถอะเขากินได้นะฮะ
หลังจากนั้นก็บอกว่าเออไปสั่งเนี่ยไอ้หมูหมักเนี่ยไอ้หมูตุ๋นไม่มี
ผมเลยถือวิสาสะซื้อหมูหมักมานะเขาบอกไม่เป็นไร
หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปกดแอปพลิเคชันดูอีกทีทางทางคนขายไอ้คนซื้อนะฮะ
แต่สุดท้ายก็มีการโทรมาอีกว่าไม่เป็นไร เอาเอามาเถอะยังไงก็ได้อะไม่เป็นไร
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขามีการตอบว่าต่อขานไปนิดนึงแค่ว่าถ้าเผื่อน้องเนี่ยนะจะไปเปลี่ยนจากหมูตุ๋นเนี่ยเป็นหมูหมักเนี่ย
บอกพี่หน่อยก็ได้เพราะว่าเราเป็นคนสั่งเราเป็นคนกินบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่เอาก็ได้ไง
คืออย่างนี้น้องถือวิสาสะเกินไป พอเสร็จปุ๊บก็มาถึงเนี่ยก็ก็โทรศัพท์ไปอีกบอกว่า
ตอนนี้ราคามันเท่านี้นะคือมันเพิ่มราคาขึ้นไปเป็นสี่ร้อยกว่าจากสองร้อยกว่า
เขาก็ถามว่ามันขึ้นได้ยังไงเขาบอกอ๋อไม่ใช่
พอดีว่าผมเนี่ยเอ่อไอ้กับข้าวอีกสองถุงที่ไปซื้อมาเนี่ย
ผมไม่ได้ไปซื้อร้านนี้หรอกเพราะมันหมดผมเลยไปซื้ออีกที่หนึ่งราคามันแพงกว่า
เออเข้าใจไหมทางคนสั่งเนี่ยเขาก็งงไงว่าอ้าว มันไม่ใช่แล้ว ใช่ละอ่า
เขาก็เลยมีการถกเถียงกันปรากฏว่าเอ่อทางฝั่งของชายรายนี้ที่ร้องห่มร้องไห้เมื่อกี้เนี่ย
เขาก็พูดไปในโทรศัพท์เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นไม่ส่งละเดี๋ยวอาหารเนี่ยเดี๋ยวแดกเอง
เออเดี๋ยวแดกเองนะฮะก็คือแบบคือเป็นคำหยาบนะผมขออนุญาตเปลี่ยนหน่อยแล้วกันเป็นเดี๋ยวแดกเอง
แล้วก็วางหูไปเลย ทางเจ้าของบ้านคนนี้คนที่สั่งของเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า
คือถ้างั้นคงไม่มาแล้วมั้งเออเพราะว่าทุกอย่างมันถูกผิดเพี้ยนไปหมดเลย
ราคาก็สูงขึ้นทั้งทั้งที่เขาก็ไม่ได้สั่งให้มันสูงขึ้นเอ่อแล้วไป
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นสักพักหนึ่งโทรศัพท์มาอีกประมาณสักสี่โมงบอกอยู่ข้างล่างแล้ว
อยู่หน้าบ้านแล้ว อยู่หน้าบ้าน คนสั่งเขาก็ตกใจเจ้าของบ้านก็ตกใจว่า
อ้าวไหนบอกว่าจะดักเองไงทำไมถึงเอามาส่งก็เลยมีการทะเลาะกัน
วิวาทะกันในโทรศัพท์ต่อ เขาบอกเขาไม่เอาเขาบอกเอาไม่เอา อืม
จะทำยังไงก็บอกเดี๋ยวเขาจะติดต่อไปทางศูนย์ให้แล้วว่าเดี๋ยวให้ทาง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหลังจากนั้นก็ไปถ่ายคลิปแล้วปรากฏออกมาแบบนี้
คือไม่ได้พูดจาอะไรกับเจ้าของบ้านไม่ได้มี เจ้าของบ้านเขาเอาหมดนะ
คือเขายอมหมดอะคือไปซื้อผิดร้านก็บอกไปแล้วเป็นสาขา
ปรากฏไปซื้ออีกร้านหนึ่งเขาก็เอา
ไปซื้อบอกจะซื้อหมูตุ๋นแต่ไปสั่งเป็นหมูหมูหมัก
เขาก็เอาบอกไม่เป็นไรกินได้อะยอม
ไปซื้ออาหารบอกไปซื้อราคาสองร้อยกว่าบาทที่ร้านนี้
แต่ไม่มีร้านนี้เลยไปซื้อร้านอื่นมาให้เพิ่มมาแพงอีก

เขาก็แบบโอ้โหทุกอย่างมันผิดเพี้ยนไปหมดอะ สุดท้าย มีการต่อว่าแต่ไม่ได้บอกว่าไม่เอาแต่ต่อว่าไม่ได้บอกว่าไม่เอา ไม่ได้บอกไม่เอาแต่ก็คือต่อว่า
อย่าทำอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยปรากฏชายคนนี้นะฮะเอาอาหารที่สั่งเนี่ยคือพอมีคลิปออกไปเนี่ย
ก็อาหารที่สั่งนี่เป็นคนใจบุญนะเขาเห็นเขาเลยว่าอย่างเงี้ยเขาซื้อเอง
ก็เอาอาหารอันนี้ไปส่งให้อีกบ้านหนึ่ง
อีกบ้านนึงก็จ่ายเงินให้คือเท่ากับว่าต้นทุนเขาได้คืนมาแล้ว
แต่ก็ยังลงเบอร์บัญชีให้คนโอนบริจาคเข้าไปอีก
ได้เป็นหมื่น นะ แล้ว ก็ร้องห่มร้องไห้แบบนี้ผมไม่รู้ได้ไปเท่าไหร่
ได้เป็นหมื่น ล่าสุดนะฮะ
ทางเจ้าของบ้านที่เขาไปชี้แล้วบอกบ้านเลขที่เนี่ย

เอาบ้านเลขที่เขามาออกแบบนี้ได้ยังไง
คนก็ไปด่าเขาแล้วความปลอดภัยเขาอยู่ที่ไหน
ถ้าคนเข้าใจผิดเนี่ยอาจจะไปรอดักทำร้ายเขาก็ได้

เนี่ยนะฮะคือปรากฏชายอะไรนี้ก็บอกเออผมรู้
ผมผมผมผิดเองเป็นไปตามที่ทางเจ้าของบ้านก็บอก

ตอนนั้นคือเจ้าของบ้านก็ถูกด่าฟรีไป
เพราะตาคนนี้มา ร้องห่ม ร้องไห้ โดนหนักเลยเออ อื

ซึ่งสอนเราได้อย่างนะว่า

อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรด่วนด่าใคร เออนี่
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยปัญหามันจะเกิดแบบนี้

ผมอยากจะรู้ว่าชายคนนี้อยู่ที่ไหน

ผมเลย เผื่อจะ
อยากจะผมอยากจะร้องไห้ได้แบบนี้
ส่วนฉันอยากจะไปเรียนการเซลฟี่ที่แบบว่า
ไม่หลุดเฟรมเลยหัวไม่ขาด
หน้า อยู่เต็มตรงกลางโฟกัสไม่หลุดก็นั่นไง

เออคือแล้วบีบน้ำตาได้

ดีมากคือเชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูด

ไม่สงสารบ้างเหรอเนี่ยมีเงินอยู่สี่ร้อยอย่างงู้นอย่างนี้

ว่าเฮ้ยแบบเอาอาหารมาให้แล้วไม่เอา

ไม่ส่งแล้วเดี๋ยวกูจะแดกเองไม่ส่งแล้วเนี่ยนะฮะ
ลองไปฟังดูอีกที เดี๋ยวนี้เห็นเห็นน้ำตาไหมไม่ยอด
แต่วันนี้ผมมาถึงเนี่ยบ้านเลขที่เนี้ย หนึ่งสองแปดหนึ่ง
หนึ่งสี่สองห้าแปดนะ สั่งข้าวผม ผมไปถึงร้าน ร้านเจี๊ยบปิด
ร้านเจี๊ยบรสเด็ดปิดเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมไปซื้ออีกร้านหนึ่งให้เอาไม่เป็นไรเอาพอเอาเสร็จปุ๊บ
สั่งกับข้าวเพิ่ม ผมไปซื้อมา เชื่อไหมผมมีตังค์ห้าร้อย
ผมซื้อของไปสี่ร้อยกว่าบาท ผมไม่มีตังค์ติดตัวเลยตอนเนี้ย
ถามว่ากูจะกินอะไร กูมีกินไหม
มึงเคยถามกูบ้างไหม เป็นอย่างที่เจ้าของบ้านบอก ใช่
งั้นทั้งหมดที่พูดนี่คือจินตนาการเอง ก็น่าจะอย่างนั้น
เขียนบทเอง เนี่ยนะฮะ เนี่ยเป็นยังไง ไม่สงสารบ้างเหรอ

ถ้ามีออสการ์ต้องได้ออสการ์

คือเขาสุดตาเตอแดงน้ำหูน้ำตาไหล

คือจริงนะคู่ขนานกันอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็น
นั่นคือเรื่องของพนักงานของบริษัท

ดึงมาเลยมันเป็นข่าวคู่กันเลยอันนี้จริงแล้ว

อะดูดูนี่ดูนี่อะ มันเป็นของ บริษัทชื่ออะไรก็บอกนี่เขาถามว่า

ก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้นแต่เธอบอกไม่ขึ้น

ทำไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคน

ขึ้นตึกหรือขึ้นอาคารที่พักอาศัยของลูกค้า
ให้ลูกค้าลงมารับด้านล่าง

สรุปชื่ออะไรจะบอกได้หรือยัง เบนซ์

สอง ครับ

มีปัญหาทุกเรื่องเลย เวลาตัดจ่ายผ่านบัตรเครดิตแบบเนี้ย
จะไม่ส่งบ้างจะแขวนเอาไว้บ้างแต่
ถ้าเกิดจ่ายเงินสดนะแม่งรอถึงเที่ยงก็ยังรอ
พี่ครับผมทำตามกฎของบริษัทจริงๆครับ

เจ้าตัวออกมาชี้แจงที่เขาไม่ออกมาไม่
ที่เขาไม่ลงมาแล้วจะให้พนักงานขึ้นไป
เนี่ยทางนิติบุคคลของทางสถานที่นั้นๆเขาก็ไม่อยากให้เข้าไปเพราะไม่รู้ว่าเอาเชื้อเข้าไปหรือเปล่า

เขา บอกว่า ไข้สูงเขาก็เลยไม่อยากจะลงมาเขา ทำไม
หรือไข้สูงทำให้มีสติเป็นอย่างนี้ไปเลยหรือเปล่า
ก็ออกมาโพสต์ว่ากราบเรียนลูกค้าและผู้บริการและคุณทุกท่าน
เพราะมีคนเอาตอนที่เขาขายขายรถมาให้ดูด้วยซึ่งพูดจาดี
ก็เขาบอกว่ามีพนักงานของบริษัทได้ใช้คำพูดกิริยาก้าวร้าวรุนแรง

รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะพนักงานมีความเครียดสะสม
ทำให้เป็นสาเหตุของพฤติกรรมที่ออกไปในทางที่ไม่เหมาะสม
บริษัทจะทำการว่าเก่าตักเตือน
และจะมีการตั้งคณะกรรมการหรือวิธีการดำเนินการต่อไป

ส่วนใหญ่ระบุว่าบริษัทปกป้องพนักงานหรือเปล่า

ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และต้องขออภัยต่อการกระทำของพนักงานคนดังกล่าว
บริษัทเห็นความสำคัญเรื่องการแสดงพฤติกรรมของบุคคล
และเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างต่อพนักงานคนอื่น

ทั้งนี้บริษัทให้ความสำคัญในการคัดกรองการเข้ามาเป็นพนักงาน

และจะฝึกอบรมพนักงานในทุกด้านอย่างดีที่สุด

จบข่าวคือละลอกแรกเนี่ยที่ออกมา
เนี่ยเขาก็พยายามบอกว่าอ๋อพนักงานคนนี้เครียดสะสมเรื่องของโควิด
หลายคนก็ถามกันว่าแหมแล้วคนอื่นไม่เครียดหรือไงวะ
คนอื่นก็เครียดไม่เห็นต้องมีพฤติกรรมแบบนี้เลย

ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางนิสสันเขาบอกว่าโอเค

ฟันทงเลยดีกว่าก็คือจบข่าวไปเลยก็คือให้ออกเลย
แต่ดูเหมือนเหมือนขาดไปเลยนะแบบเออ

ซึ่งเวลาที่คุณตะโกนพูดออกมาเนี่ยไม่รู้
น้ำลายหรือมันกระเด็นหรือปล่อยแล้วมันกระเด็นออกมาโดนใครหรือเปล่าเนี้ยจะเหลือเหรอ

ทางฝั่งของเอ่อคนที่ไปส่งเนี่ย
เขาก็มีหน้าที่ที่ไปส่งอย่างเดียวคือไม่ได้ขึ้นไปอะ

กดไม่ได้รับเงินสดยังไม่ได้เลย

ทางนิติเนี่ยหรือว่าทางทางที่พักอาศัยเนี่ย
เขาไม่มีการแจ้ง ลูกบ้านใช่ไหม
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันเป็น

อาจจะเป็นอพาร์ทเมนต์หรือหอซึ่งมันไม่มีนะ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เป็นคือผมอยากให้พี่ผู้หญิงคนนี้สั่งอาหารจากคนเมื่อกี้ที่ร้องไห้นั่นน่ะ เออเออเออเออ แล้วไงล่ะก็ยิ่งพินา
จะไม่มีคนนั่งอยู่ข้างล่าง
อะไรเลย เขาจะไปสอนเด็กการแสดงของพี่เองด้วย
คนนี้ ไม่เหลืออะไรเลยโพสต์เอาไปเลย
มาดูเรื่องคนที่ติดเชื้อกันนะฮะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน ผู้บริหารสบคเนี่ย
ไม่ใช่ผู้บริหารเป็นโฆษกศูนย์บริหารสบค.
ก็แถลงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด ราย
มียอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย

หายแล้ว หนึ่งเก้าเก้าเก้า ราย
และวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ทั้งนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบเจ็ด รายเนี่ย
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้
คือติดกันมาจากคนที่ป่วยอยู่แล้วสิบหกราย
แล้วก็ไปในสถานที่ชุมชนห้างที่ตลาดนัดสองราย
แล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศหนึ่งราย
และอยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคอีกแปดราย
สำหรับ เก้า จังหวัดที่ซิงซิงเลยยังไม่มีผู้ป่วยก็
กำแพงเพชร ชัยนาท ตราด น่าน บึงกาฬ พิจิตร ระนอง สิงห์บุรี และอ่างทอง
นายแพทย์ทวีสินก็บอกว่าผู้ป่วยสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้เริ่มลดลงแล้ว
ส่วนอาชีพเสี่ยงก็มีแนวโน้มลดลง
คนที่ไปสถานที่ชุมชนตลาดนัดแต่ตัวเลขตลอดสัปดาห์เนี่ย
พบว่าจะเพิ่มขึ้นถ้าหากควบคุมไม่ถ้าหากว่าควบคุมไม่ดีตรงนี้มันอาจจะกลับมาเป็นกลุ่มก้อนใหม่
แต่ภาพรวมที่ลงมาตอนนี้ที่จำนวนผู้ติดเชื้อลงมานะฮะ
ผู้เสียชีวิตลงมาเนี่ยก็ต้องชื่นชมทุกคนอย่างไรก็ตาม
คนในบ้านยังต้องระวังนะคะแล้วก็สวมหน้ากากผ้ากันไว้
เขาก็จะเปิดทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยาโควิด ห้าพัน บาทเนี่ย
เท่านั้นนะคะแล้วก็เมื่อแจ้งชื่อเสร็จทางกระทรวงการคลังก็จะคัดรายชื่อ
แยกเป็นรายจังหวัดส่งให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดในวันถัดไป
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลคราวนี้คงจะละเอียดขึ้นแล้วล่ะ
ทั้งนี้ กระทรวงการคลังอนุญาตให้ผู้ขอทบทวนสิทธิ์เนี่ย
ใช้ข้อมูลภาพถ่ายบางคนไม่มีไม่มีใบว่าว่าเป็นว่าเคยทำงานที่นี่นะเขาเอา
เป็นหลักฐานยืนยันว่าประกอบพิจารณาได้นะฮะ
ถ้าหากว่าที่ทำงานของคุณปิดคุณก็เปิดคุณก็เปิด ไอ จี
หรือว่าคุณถ่ายรูปไว้เนี่ยคุณเอามาเป็นหลักฐานได้
ถ้าคุณถูกเลิกจ้างหรือว่าเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด
ทำให้ไม่มีงานทำเอารูปภาพที่เคยถ่ายโพสต์ไว้ในอดีตน่ะ
อย่างเช่นถ้าเป็นช่างผมก็ถ่ายภาพตอนตัดผมหรือถ่ายหน้าร้าน
แม่ค้าถ่ายรูปกับร้านสินค้าของตัวเองหรือว่าลูกจ้าง
ก็ถ่ายที่ทำงานมาให้ใช้ได้นะฮะ
จากนั้นข้อมูลจะถูกส่งออนไลน์มายังระบบกลางทันที
เพื่อให้จ่ายเงินเร็วที่สุดถ้าคุณมีคุณสมบัติครบถ้วน
ทีนี้หลักฐานการลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ก็มีภาพถ่ายสามภาพคือ
ภาพถ่ายของคุณเองคือผู้ขอทบทวนสิทธิ์
รูปถ่ายกับบัตรประชาชนและสามรูปถ่ายหลักฐานที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ว่าคุณได้ทำงานอยู่ตรงนี้อยู่ร้านค้านี้ตลาดนี้ตัดผมอันนี้
นะฮะต่างเนี่ยที่เข้าข่าย
นะคะหรือว่าหลักฐานการรับเงินเดือนของ
ตอนที่เคยเป็นลูกจ้าง ตอนที่ยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่ อืม

ค่ะ อ่ามาเรื่องนี้ นะครับ
อันนี้นายแพทย์ปราโมทเสถียรรัฐเนี่ยรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
แล้วก็การแพทย์ทางเลือกเข้ามาเปิดเผยในเรื่องของการใช้สมุนไพร
ที่มีชื่อว่าฟ้าทลายโจรในการยับยั้งเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ว่าขณะนี้ได้ทำการวิจัยอยู่ในหลอดทดลอง
โดยใช้ยาสกัดฟ้าทลายโจรนี่แหละค่ะ
ซึ่งพบว่าปริมาณไวรัสลดลงอย่างเห็นได้ชัด
สามารถที่จะยับยั้งแล้วก็ฆ่าเชื้อไวรัสในหลอดทดลอง

ก็เขาเข้าไปใช้เนี่ยมันก็จะแบบว่า ลดลงใช่ไหม

ก็สามารถที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส
ไม่ให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น
เป็นการตอบโจทย์ได้ว่า
อันนี้แหละสามารถที่จะฆ่าไวรัส
แล้วก็ยับยั้งไวรัสได้โดยตรง
แล้วก็ยังคงจะเป็นเพียงการศึกษาในระดับเบื้องต้น

ยังไม่ได้แบบว่าแน่ชัดจริงเลย
ด้านดรเพศรัชกรหญิงอัญชลีจูทัพพุทธิ
เป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
แล้วก็การแพทย์ทางเลือกเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างนี้นะคะว่า
ไม่ควรกินฟ้าทลายโจรเพื่อที่จะ เป็นการป้องกันนะฮะ
แต่ควรที่จะรับประทานหลังจากที่มีอาการไข้
ปวดเมื่อยตัวเจ็บคอ
แล้วถ้าหากว่าอาการมันไม่ดีขึ้นเนี่ยนะ
ภายในสองวันไปพบแพทย์เลย
เพราะว่ามันคือมันยังไม่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันสามารถที่จะ
ทราบอย่างนี้พี่ในยุคแรกอะตอนแรกก่อนจะทดลองกินกันอย่า

เพราะว่ามันทำให้ลดไข้
ถ้าเราไม่ได้เป็นไข้แล้วไปกินมันก็ตัวมันจะเย็น
ไม่ได้นะต้องให้เป็นถึงจะกินได้
เป็นไข้นะซึ่งเราเป็นโควิดหรือเปล่าไม่รู้
โอเคนะครับก็ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เจ็ดทหารรับแล้วว่าอุ้มซ้อมโหดสองพี่น้องดับหนึ่งสาหัสหนึ่งนะครับ
สำนึกผิดแล้วก็ล่าสุดนะฮะก็ขอเข้ามาศพนะครับคุณผู้ชมครับ
จากกรณีนายนิวัฒน์ซ้ายซานะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านยางคำจังหวัดนครพนม
รวมถึงนางป่านซ้ายซางครับเป็นภรรยา เข้าแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
กับทางตำรวจสภ.ธาตุพนมบอกว่าลูกชายนั้นถูกทหารชุดปราบปรามยาเสพติด
อุ้มไปสอบสวนนะครับที่ฐานแห่งหนึ่งปมเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
และลูกชายคนโตเนี่ยพบเป็นศพอยู่แล้วนะตอนนี้
ส่วนลูกชายคนเล็กนั้นอาการสาหัสครับเหตุนั้นไปเกิดขึ้นที่กระท่อมนานะฮะ
ท้ายหมู่บ้านโดยผลการชนสูตรศพแพทย์พบที่สมองนั้นได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างหนัก
อดเขียวช้ำล่าสุดครับวันนี้ฮะผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปยังบ้านของผู้เสียชีวิตนะครับ
โดยมีทหารจากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี นำโดยร้อยเอกอมตะสัตบริพันธ์นะฮะ
มาคอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาร่วมงานศพของนายยุทธนา
คือพี่เนี่ยเสียชีวิตนะแต่น้องเนี่ยรอดนะฮะ
ต่อมานะครับมีตัวแทนจากกองคับการควบคุมที่หนึ่งศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมาเคารพศพนะฮะ
พร้อมมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็รับเป็นเจ้าภาพงานศพจนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับ
นายนิวัฒน์เปิดเผยนะครับว่าศพลูกชายมาถึงที่บ้านในวันที่ สิบเก้า เมษายนครับ
ได้มีการปรึกษาหารือกับทางญาติแล้วมีความเห็นนะครับว่า
จับชาปนกิจในวันที่ยี่สิบสามเมษายนนี้ และได้รับการประสานนะฮะ
จากภูมิคับบัญชาของคุรณีนะครับว่าทหารตั้งแต่ชั้นประทวนจนถึงสัญญาบัตรจำนวนเจ็ดนายนั้น
จะเดินทางมาขอขมาศพตนเองยินดีนะครับ
เพราะลูกชายเนี่ยจะได้นอนตายตาหลับ
ส่วนการเยียวยานะครับจะมีผู้ใหญ่มาเจรจาตกลงกันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนทางด้านการดำเนินคดีโดยเบื้องต้นนั้นก็หลังจากขอขมาศพแล้ว
ระเบียบของข้าราชการทหารซึ่งขณะนี้ทั้งหมดให้การรับสารภาพนะครับว่ากระทำไปจริงๆ
สำหรับอาการบาดเจ็บของนายนัท
พงศ์นะฮะที่ถูกกระทืบจนกระทั่งซี่โครงหักทั้งสองข้างเนี่ย

โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชพระธาตุพนม

อ่าคนน้องนะน่าจะคนน้องคนพี่อะตาย

คือเขาเข้าไปอุ้มมาสองคนเลยแล้วก็บอกว่า

กระท่อมในนาที่ที่ในสวน

แล้วก็แยกสองพี่น้องออก

คนนึงเนี่ยคนที่ตายเนี่ย
ก็ถูกอ้างว่ากลืนยาบ้าลงไป
แต่ปรากฏว่าผลชนสูตรออกมามันไม่มี ไม่มี

น้องเนี่ยซี่โครงหักสองสองข้างเลย

ส่วนพี่ชายเนี่ยสมองนะครับ

ก็ซ้อมจนกระทั่งตายอะฮะ

พ่อแม่หัวใจสลายเลยนะเขาเลี้ยง
เขามาขนาดไหนแล้วอยู่ดีดี

แต่ไม่ใช่เป็นการไปซ้อมเขาจนตายอะไรอย่างนี้

ไม่ได้ไปซ้อมอยู่ไหนซ้อมเฉยก็ไม่ได้

ก็นั่นไง จะวู้วามอะไรกันขนาดนั้น
ตอนนี้ แม่มันขึ้นหนักเหลือเกิน

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ
เอากลับมาค่าไฟแพงเหลือเกิน

ถ้าจะสังเกตกันจริงนะฮะค่าไฟ
ในช่วงเดือนเมษายนของทุกๆปีเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะขึ้น
ลองสังเกตอันนี้บ้านอื่นผมไม่รู้นะเป็นยังไงนะ

เก้าพัน พอเมษาปุ๊บเดี๋ยวมันขึ้นไปหมื่นสองละหมื่นสามละอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็เป็นปัญหาซึ่งผมก็หาสาเหตุมานาน
วันนี้มีโอกาสได้มีการพูดคุยกับทางการไฟฟ้า
หรือพี่เปิดนานกว่าเดิมหรือเปล่าคะหน้าร้อนไง
อะไรนะ แอร์เออเปิดนานกว่าเดิม ใช้เพิ่มขึ้นป่ะ
คือปัญหาอย่างนี้คือคือทางการไฟฟ้าเองเขาพยายามที่จะบอกบอกว่า
บางทีเนี่ยเราเองเนี่ยอาจจะตั้งอุณหภูมิแอร์สมมติ ยี่สิบสี่ องศา
องศาเนี่ยปกติเราใช้ขนาดเท่านี้ถูกไหมครับ
ถ้าเกิดอยู่ในช่วงเดือนกุมภาธันวาอะไรอย่างนี้
อากาศข้างนอกมันเย็นแอร์เนี่ยมันจะทำความเย็นได้เร็ว
แล้วระบบมันคอมมันจะตัดเร็ว มันมีผลกับค่าไฟด้วย
แต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ในช่วงของเมษาซึ่งอากาศมันร้อน

แต่กว่ามันจะทำอุณหภูมิในห้องที่เราอยู่เนี่ยมันใช้เวลานาน
คอมมันก็จะเดินนานมันมีผลกับค่าไฟเหมือนกัน อืม
อันนี้ประเด็นที่เขาบอกมานะ แต่ทีเนี้ยไอ้ประเด็นนั้นน่ะพอจะเข้าใจ
แต่ไอ้ประเด็นหลักก็คือบ้านบางคนเขาไม่ได้มีแอร์
แต่ค่าไฟเขายังขึ้น ไอ้ตรงเนี้ยคือจะทำยังไง อืม
พัดลมไหมคะพัดลม เกิดจากอะไร
ประเด็นมันก็จะถูกย้อนกลับไปว่าตู้เย็นเปิดมากหรือเปล่า
เปิดมากเกินไปไหมนู่นนี่นั่น

ค่าไฟขึ้นอยู่ที่กูไม่ได้อยู่ที่ไหนนึกออกไหม
แต่ขึ้นทุกบ้านนะคะ ก็ขึ้นทุกบ้านไงเออแล้วแต่
โอเคเข้าใจได้ช่างมันตรงนั้น
แต่ประเด็นวันนี้มันไม่ได้เหมือนวันก่อน
เพราะอะไรธรรมดาก็พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน
ก็ออกไปทำงานหาเงินมาจ่ายค่าไฟกันได้
จะสูงมั่งนิดหน่อยบ้างมากหน่อยบ้างก็ว่ากันไป
แต่ปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โควิดมันทำให้เราต้องอยู่ที่บ้าน

หรือแม้กระทั่ง มีการไปทำงานเนี่ยก็ไปทำไม่ได้
จะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่าไฟแล้วบังเอิญว่ามันขึ้นแบบนี้อีก
แล้วเราเองก็ไม่ได้อยากจะอยู่บ้านหรอกเพราะเราก็อยากทำมาหากิน
แต่ด้วยสถานการณ์เข้าใจได้ว่ามันจำเป็นต้องอยู่
ทีนี้จะทำยังไงล่ะเออลดได้ไหมมาตรการออกมาหกมาตรการ
ในหกก็คือลดให้สามเปอร์เซ็นต์ ตกใจไหม สามเปอร์เซ็นต์

ลดให้สามเปอร์เซ็นต์อันดับแรกคือลดให้ก่อนสามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย

คือ ก็ก็อย่างนั้นน่ะนะแต่ถ้าเกิดว่าไปเทียบเป็นอัตราส่วน ร้อยหนึ่งลดสามบาท
ถ้าเกิดว่าทั้งประเทศโอ้โหมันกินไปเป็นโอ้โหเป็นพันเป็นหมื่นล้านนะ
ถ้าเทียบกันจริงเขาก็มีนโยบายต่อไปอีก
สำหรับคนที่มีค่าไฟเรียกว่าทะลุทะลวงไปไกล
คิดตามจำนวน ของการการคือบริษัทห้างใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมีการชะลอให้ คิดอัตราต่ำสุด นึกออกไหม
หรือแม้กระทั่ง สมมุติว่าคนที่แบบยังไม่สามารถมีรายได้ ให้
คือถ้าเกิดใช้ไฟเดี๋ยวประมาณสักกี่หน่วยก็ไม่รู้ของเขานะประมาณสัก ไม่กี่หน่วยอะ
เขาก็สามารถที่แบบว่าให้ชะลอการจ่ายได้ไว้หกเดือนไปจ่ายทีเดือนตุลา
แต่มันไม่ใช่การแก้ปัญหา เพราะอะไรเพราะว่าเดือนตุลาเนี่ย ถึงเวลาคนที่เขาไม่มีสตุ้งสตังค์น่ะมันไม่ได้อะสิ
ก็ต้องไปจ่ายทบต้นอีกคือไอ้หกเดือนนั้นแทนที่จะค่อยจ่าย
กูต้องไปจ่าย ก็ พัง เข้าไปอีก พอกหางหมูไปหนัก ขนาดนั้น ไม่ไหว อะสิ
นี่แหละแต่ทีนี้ผมก็มีโอกาสได้มีการพูดคุยกันไหม
แล้วบอกว่าเดี๋ยวพูดกับทางโฆษก โฆษกของนี่เลยก็คือก็คือก็คือนั่นนะฮะอ่าคือประเด็นทั้งหมด ไฟฟ้าไหม
เขาก็บอกว่าผมก็ถามว่าเอ๊ะมันสามารถที่ทำให้คนไทยได้ใช้ไฟแบบ
ฟรีกันไปก่อนไหมหรือถูกลงไปได้ไหมอะไรเงี้ย
เขาก็บอกว่าต้นทุนของการไฟฟ้ามันก็มีคนที่จะเป็นคนกำหนดคือกระทรวงพลังงาน
ตอนนี้ท่านสนทิรัฐรัฐมนตรีของกระทรวงพลังงานเนี่ย ก็กำลังประชุมกัน
วันนี้น่าจะมีผลออกมาว่าจะเป็นยังไงจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ช่วยหน่อยเถอะ เนี่ยนะฮะ แต่ตอนนี้ประเด็นมันคือ ผมว่าไม่ใช่แล้ว บินมันมาแล้ว
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเปิดมากเกินไปเปิดน้อยไป
ประเด็นอยู่ที่ว่าคนไทยเนี่ยตอนนี้ อยู่บ้านไม่มีตังค์ไม่ได้ทำงาน อยู่บ้าน ก็

ก็ใช้ เปลือง ขึ้นตามที่ว่าก็ได้แหละแต่ขอลดเถอะนั่น น่ะดิ

เขามีมาตรการที่ดูเรื่องของไฟเนี่ยเขาจะเป็นระบบ ระบบอัตราก้าวหน้า

ไม่ค่อย เข้าใจอะ อันนี้ผมจำ ตัวเลขไม่ได้แม่นๆ นะครับไปดู ในรายการผมแล้วกันเหมือน ภาษี เหรอ
แต่จำไม่ได้แม่นก็คือสมมุติว่าพี่ใช้ไปหนึ่งร้อยหน่วย
สมมุติเขาคิดพี่ห้าสิบบาทอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะเนี่ยนี่นะฮะไทยรัฐก็ทำมาอย่างนี้เลยเห็นไหมศูนย์ถึงร้อยห้าสิบ
หน่วยจ่ายเนี่ย สามจุดสองสี่แปดสี่ บาทต่อหน่วยเห็นไหม
แต่ถ้าเกิดพี่ไปใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยขึ้นไปเกิน ร้อยห้าสิบเขาจ่ายเป็น สี่ บาทเลย
พอสี่ร้อยหน่วยขึ้นไปพี่ใช้ สี่ร้อยหน่วย สี่บาทเลย สี่จุดสี่บาท
แล้วพี่รู้ไหมบ้านพี่ใช้กี่หน่วยบ้านพี่แม่งใช้เป็นพันนะ

โกรธอะไรใช้ไฟเยอะก็โกรธเหรอต้องขึ้นราคา

มันเป็นเกี่ยวกับการคิดค่าไฟตาก้า

คือมานานแล้วแม่ ใช้เยอะ จัดอย่างนี้มานานแล้วไม่ได้เพิ่งมีนะ

เป็นอย่างนี้พี่ คือลักษณะนี้มันเหมือนกับเรา ผ่อนดอกเบี้ยบ้านเลย แต่เราก็ไม่ค่อยได้ ละเอียด เออ คือยิ่งใช้เยอะยิ่งต้องจ่ายหน่วยแพง ยิ่งใช้เยอะเท่าไหร่ยิ่งจ่ายแพง

ทำเงินได้เยอะก็เสียเพิ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
คือโอเคไอ้แบบนี้มันมันอาจจะมีอย่างนี้มานานแล้วเข้าใจได้
เพราะเราก็ไม่เคยไปดูรู้ตรงนี้เราแค่แค่จ่ายค่าไฟ
แต่ประเด็นสำคัญคือวันนี้สถานการณ์เนี่ย จะทำยังไง ใช่
จะช่วยประชาชนคนไทยยังไงจะแก้ไขยังไง
ลดได้ไหมคือไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ ไงอาจจะต้องแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหรืออะไรก็ว่าไป
อย่ามาพูดอย่างนี้ได้ไหมมันมีบางคนเขาก็บอกว่าอาจจะคิดบวกนะ
คือในเมื่อคุณไม่ได้ออกจากบ้านใช่ไหมค่าน้ำมันก็ไม่ต้องใช้แล้ว
ค่าช้อปปิ้งคุณก็ไม่ต้องไปจ่ายแล้ว โอ้โหตัวดีเลยค่ะช้อปปิ้ง
ออนไลน์ ยับเลย ผลปรากฏว่า ณตอนนี้เนี่ยก็แบบว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นละ
ก็มาจ่ายแค่ค่าไฟก็คงไม่เป็นไรมั้งเหรอ เหรอ? เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ คงไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่
รายได้ลดกว่านะ
รายได้เราลดกว่านะพี่นี่ไม่ได้ถ่ายละครมาเป็นเดือนแล้วนะ

คือคือมันไม่ได้ขึ้นคือเราก็จะใช้ประมาณนี้
จะรู้มากมากขึ้นน้อยลงแต่แต่ละเดือนก็ไม่เท่าไหร่
ใช่ไหมเราก็จะดูออกว่าเราไม่ค่อยอยู่บ้านหรือนี่
เดือนนี้อยู่เยอะแต่อันนี้มันคือแบบหูใช่

เราเจออัตราเก้าหน้ากันท่านผู้ชม

มันก็ คือเป็น แบบนี้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ไม่ เข้าใจ

ใครใช้ไฟไม่เกินห้าสิบหน่วยหรือ๑๕๐หน่วยก็

แล้วพี่ลองคิดไปถึงมุมของคนที่เขามีบ้าน
แล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ย
โอเคเงินก็อาจจะยังไม่ได้ห้าพันบาทด้วยนะ

เราว่าการไฟฟ้ามีรายได้จาก

ดิฉันลุ้นอยู่นะที่เก็บตัวไปยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย

แต่ทีนี้สิ่งที่ผมอยากรู้คำตอบมาก

บางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอัตราในการ
ใช้แอร์หรือใช้อะไรเราก็ไม่ได้ใช้มากขึ้น

ยูนิตได้ป่ะล่ะตรงหน่วย มันมันก็ยัง

ที่ตารางขึ้นเมื่อกี้ ถูกป่ะล่ะ ไม่ ไม่มันจะมี

แล้วก็ไปเทียบอัตรากับทางมิเตอร์เรา
มันต้องเห็นดิใช่ป่ะ
พี่รู้ไหมปัญหานี้ที่เกิดขึ้นกับการไฟฟ้าเนี่ย
เขาพูดกันถึงว่านี่ผมไม่ได้พูดนะฮะ

ไอ้ที่เอาเงินประกันมิเตอร์หรือประกันการใช้ไฟคืนไปเนี่ย
คืนไปแล้วเนี่ยมาทบต้นกับอันนี้เหรอ

คนโดน ขึ้นมาเป็นเท่าตัว อันนี้ไม่ได้ว่านะ
เราก็คือเป็นประชาชนที่โดนเหมือนกัน
คือสมมุตินะเอาอย่างแบบไม่รู้เรื่องเลย

ก็ยอมยอมเชื่อว่าตัวเองใช้แอร์มากขึ้น

งั้นขอตรงจุดนี้ช่วยลดหน่อย

ออกไปนอกบ้านถูกจับ

ออกไปปุ๊บถูกว่าทำไม

ชีวิตมันแบบ มันพังทลายหมดเลยไม่รู้จะทำยังไง

ก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้มาพูดจาอะไรแบบนี้
เออเดือนนี้มากขึ้นพันหนึ่งสองพันยังเออสงสัยอยู่เยอะไปว่ะ
เชื่อไหมบางที่นะ
คอนโดเนี่ยหรือหรือบ้านหลังหนึ่งไม่มีคนอยู่นะ
เสียบตู้เย็นไว้เสียบทีวีก็แล้วแต่
แต่ไม่ได้ดูค่าไฟก็ขึ้น

มีไหมพี่มีไหม ขึ้นไหมล่ะ มี เดือนนี้รู้เดี๋ยว

จากที่แบบว่าอยู่ก็ไม่ได้อยู่

กลางคืนผีมาเปิด แอร์ มัน ขึ้นยังไงวะ
ผีก็ร้อน เนี่ย แต่ว่าเดือนอย่างเดือน

จะรู้เต็มคือสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม?
เพราะอย่างเดือน ที่แล้วรู้แล้วมีนารู้แล้วเดี๋ยวเมษาอีกเดือนนึงเนี่ยรู้เรื่อง
ก็ไม่รู้ว่าเดือนพฤษภา ใช่อันนี้อันนี้ไม่สิ้นเดือนเมษานะคะ
ยังอันนี้อันนี้เราจะรู้ของมีนา ใช่ ใช่ค่ะเดือนเมษาสะพรึงกว่านี้แน่นอนค่ะ
สิ้นเดือนเมษา ไม่แต่ดิฉันเก็บตัวมา ยี่สิบเอ็ด วันตอนมีนาเนี่ยสิคะ

ใช่ไหมน่าจะใช่นะประกาศใช้ไฟแล้วค่ะเขาบอกอย่างนี้อะ
ก็จะเป็นส่งมาให้บอกว่าที่ประชุมมีมติให้ประชาชนจ่ายเท่ากับอัตราที่ใช้เดือนกุมภาพันธ์
ส่วนเกินจากเดือนกุมภาพันธ์หากไม่เกินแปดร้อยหน่วยประชาชนไม่ต้องจ่าย
แต่หากเกิน แปดร้อย หน่วยแต่ไม่เกิน สามพัน หน่วยส่วนที่เกินประชาชนต้องจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่หากเกิน สามพัน หน่วยส่วนที่เกินประชาชนต้องจ่าย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้เยอะยังไงก็ต้อง อ่านะฮะ
เคนี่เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ออกมาล่าสุดนี่ขอบคุณนะฮะที่ส่งเข้ามาให้

น่าจะเพราะว่าเขามีการประชุมไปเมื่อตอนบ่ายโมงกว่าที่ผ่านมา
ใครช่วยหาหน่อยสิใช้แอร์เท่าไหร่มันกี่พันอะไรอย่างนี้ลองถามหน่อยดินะ

บ้านพี่ยังมีเป็นพันหน่วยผมบอกเลย

แต่เก้าสิบหน่วยเขารู้สึกเขาจะให้ใช้ฟรีหรืออะไรสักอย่างตอนแรกนะ
แต่นี่มีมาตรการใหม่ออกมา นี่มีมาตรการใหม่ออกมา

หอพักห้องนึงก็สามสี่ร้อยหน่วยนะแม่ห้าร้อย

ใช่ไหมใช่ค่ะพักพัน อืมอืม
คือเดือนนึงเนี่ยอยู่หอพักอยู่คอนโดอะไรก็หลักพันอยู่แล้วแหละของพี่
สองพัน แอร์เก่า

ผมเรียนจบแล้วทำงานแล้วรับงานจัดดอกไม้ต่าง
ตอนนี้โดนยกเลิกหมด
งานที่ร้านก็โดนสั่งปิดมาหลายวันมากแล้ว
ผมลงทะเบียนเยียวยาขอรับเงินห้าพัน
ระบบบอกว่าผมไม่ได้เพราะยังเป็นนักศึกษาผมเรียนจบแล้วครับ

ลองเข้าไปที่ปุ่มทบทวนสิทธิ์ก่อน นะฮะแล้วลองเข้าไปชี้แจง ค่ะ อืม
ข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกับตัวเรานะฮะเดี๋ยวทาง
เท่าที่ทราบมานะครับได้มีโอกาสคุยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับไป

เพิ่งจบเปล่ายังไม่ทางทางมหาลัยยังไม่ ลง ทะเบียนว่าเป็นบัณฑิต ไม่ หรอกพี่
คือคือมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเยอะ
พลาดพลาดเนี่ยนะ เพราะว่าอย่างล่าสุดมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยอายุสี่สิบเก้านะฮะ
เขาไปโรงเรียนกศนไว้นะครับ
แล้วมันมีประเด็นที่ว่าระบบเนี่ยชี้แจงกลับมาว่า
คุณเนี่ยเป็นนักศึกษา ไม่ได้
ทั้งที่เขาเนี่ยทำงานแล้วก็คือมีผลกระทบเหมือนกัน
ผมมีโอกาสได้มีการพูดคุยกับทางท่านลวรน
นั่นเป็นผอของการคลังท่านก็บอกว่าระบบเนี่ยนะฮะ
คือเวลาที่คุณไปไปลงไว้ตอนแรกเนี่ยเราไม่ทิ้งกันเนี่ย
แล้วคุณบอกว่าคุณเองเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์
แต่พอใส่ชื่อใส่บัตรประชาชนเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ระบบมันวิ่งไปที่กระทรวงศึกษา
มันจะไปเช็คเลยว่าชื่อนี้อยู่ในกระทรวงศึกษาเรียนหนังสืออยู่ไหม
ปรากฏว่ามันมีเพราะด้วยความที่มันเป็นระบบไงพี่
เสร็จปุ๊บมันจะตอบกลับมาเลยว่าคุณเป็นนักศึกษาคุณไม่ได้
โดยที่ระบบมันไม่สามารถมารู้ข้อเท็จจริงได้ไงว่า
เขาอายุเขาเรียนอยู่กศนนะหรืออะไรอย่างนี้
อันนี้คือไม่ต้องไปทบทวนสิทธิ์เหมือนกันนะฮะเนี่ยน้อง
น้องเจมส์เมื่อกี้ที่ส่งเข้ามานะครับพี่แนะนำลองเข้าไปกด
น้องเจมส์เอาเอานี่เลยถ่ายรูปว่าตัวเองร้านตัวเองปิด เออลองลองลองลอง

ส่งรูปร้านตัวเองปิดไปด้วยแล้วก็ส่งไปด้วยว่าไม่ได้เป็นนักศึกษา
ว่ามีผลกระทบอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ลองเข้าไปกดดู
นะรูปตัวเองแล้วก็หลักฐานว่าตัวเองตกงาน
เคยทำงานที่ไหน ที่เราบอกไปเมื่อตอนต้นต้นรายการนะครับ

ไปดูเรื่องกุ๊กกิ๊กดารากันบ้างแล้วกันเนาะ

ณเดชน์ยายา แหมช่างน่าอิจฉาอะไรเช่นนี้
คนสวยทำอะไรก็ดูแบบว่าดูดีไปหมดเลย
นางเป๊ะอะเนาะขนาดโพสต์ท่าสบายนะ
ถ่ายรูปนะอยู่ที่บ้านนะก็ยังแบบว่าทำให้เกิดความฮือฮาขึ้นมาได้

นี่แหละค่ะ น้องยาย่าเออกางเกงอะไรอะกางเกงดู กางเกง

อยู่ ล่าสุดยาย่าโพสต์ภาพนี้แบบชิลๆอยู่ที่บ้านนั่งอ่านหนังสือกัน
ไปมานะฮะก็หามุมนั่งเล่นสบายๆ นะ ชิลๆเออเข้า มุมจริงๆ ต้องเรียกว่ามุมจริง
ท่านผู้ชม มุมเออแต่มันสบายนะมุม เออมันจะได้ล็อกหลังได้พอดี
แล้วก็ดูแบบสวยเป๊ะนะปังมากนะเหมือนถ่ายแบบเนาะคนสวยนะ
มันวางอยู่ท่าไหนนะมันก็ยังสวยแหละนะเธอแล้วก็ยังเด็กอยู่
ที่รีลันตอนนี้เด็กคนละเรื่องอันนี้เลย
ทำเอาแฟนก็กดไลค์กันรัวกันไปคอมเมนต์แบบว่ารัวกันไป
หนุ่มณเดชน์ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะ สวยจุงเบย นี่ดูดิดูดิ ว่า
เห็นป่ะ เออ ไม่รู้เออก็เขาเพิ่งเล่น ยังจะจุงเบยอยู่อีก เขาไม่ใช้แล้ว
เขาเพิ่งเล่นไอจี สวยจุงเบย โอเค เดชตลกอะ ไปไปเม้นใครจน
ไปกดไลค์ใครจนโดนโดนบล็อกไปกี่วันนะ ตอนแรกอะเริ่มเล่นอะ
ไปกดกดไลค์ให้ให้แฟนคลับ เนี่ยนะคุณคำลนปราโมท
แกก็โพสต์แล้วนะคุณ แอร์คำลนนะแก บอกว่า รัฐบาลแบ่งเบาภาระค่าไฟฟ้าอะ อะ ว่าว่า
โดยเอาการใช้ไฟเดือนกุมภาเป็นฐานถ้าเกินกุมภามาไม่เกินแปดร้อย
ใช้ส่วนเกินฟรี ถ้าเกินนั้นมีทั้งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และ สามสิบเปอร์เซ็นต์
นี่แกก็ลงมาบอก นนดูได้ไงอะไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ว่าเกิน เอาเอาของเดือนนี้ดีกว่า
เดือนนี้ฉันว่าน่าจะหักน่าจะหนักสุด กุมภายังไม่เท่าไหร่ มี บางคนก็โพสต์มาทนร้อนอีกหน่อยนะ

อุตส่าห์รอฟังแม่คิดว่าเดี๋ยวก็จะฝนตกแล้วเอออากาศเย็นเอาไม่ใช่ว่ะ
แต่เขาบอกบอกว่าพอฤดูร้อนเนี่ยค่าไฟมันก็จะแพงเป็นธรรมดา
เพราะว่า เพราะว่า การทำงานของของเครื่อง ใช่ ก็ไม่

อันนี้เขาโดนกันเท่าตัวอ๋อเนี่ยคืออะไรวะ เอฟ ที มันคงร้อนมากมั้ง เอฟ ที คือค่าไฟแบบแปรผกผัน
มันจะเป็นค่า เอฟซี ของเขา ล่วงหน้าอะไรนะเขาเรียก อัตรา นี่บางคนบอกเนี่ย สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
เดือนนี้ปลาเข้าไป ห้าพันหกร้อย เอามาดูพี่น้องใจบุญ
แฝดใจบุญคือท็อปไทยนะฮะบินกับเอกพันธ์
ก็วันนี้เขาไปสองชุมชนไปแจกเงินแจกอาหารนะฮะที่ชุมชนริมทางรถไฟสายแปดริ้ว
และชุมชนคลองส้มปล่อย ซึ่งท็อปก็นำเงินมา ห้าแสน บาทสดๆนะฮะ
ข้าวเหนียวมูลข้าวเหนียวหมูมูลเลยห้าร้อยกล่องและหมี่โคราช หนึ่งพันสองร้อย ชุด
แจกที่บ้านเลยจะได้ไม่ต้องไปตกคักกันไม่ต้องมายืนเบียด กัน อ่า เออ ใช่
โดยทั้งสองก็เปิดเผยว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนเคยมาแจกแล้ว
แต่ชุมชนในละแวกทางรถไฟยมราชใหญ่เอาตรงนั้นก็ก็ชุมชนใหญ่อยู่นะฮะ
มันใหญ่มากเลยต้องกลับมาให้คนที่ยังตกหล่นในครั้งก่อน
ถามว่าเหนื่อยไหมบอกว่าไม่เหนื่อย
ตอนนี้ยอดบริจาคที่สมทบเข้ามาร่วมแจกเงินชาวบ้านก็ทะลุสิบล้านไปแล้ว
คือเดิมเขาใช้เงินค่าตัวที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์
พอคนรู้ก็ขอร่วมด้วย อ้าวเงินเพิ่มขึ้นมาอีกนางก็เลยแจกต่อ
เก่งมากดีมากค่ะเพื่อนท็อป
โอเคพักสักครู่อีกปัญหาช่วงโควิด คือช่างตัดผมกับช่างตัดผม

ก็เขาต้องปิดไงเพราะว่าเปิดไม่ได้ปัญหามันก็เกิด

กำลังเข้าเลยกำลังเมาส์เลย

เคไปดูเคนภูมินะฮะ
พัก แซรอยจากอิเทวอน ของ

เป็นคอซีรีส์เกาหลีนะฮะหลายคนให้ความสนใจนะฮะ
กนะครับเหมือนพักแต่พักก่อน พักก่อนพักก่อน พักก่อน แม่บอกให้พักก่อนพักก่อน นี่นะพระเอกหนุ่มเขาบอกเอง บอกเหมือนพักมากแต่พักก่อนนะนี่ไว้ เออหวีอันนี้ได้ได้ได้ กล้าเนอะเออกล้าเนอะ

ทำไมโอ้ยลูกสาวแตงโมของฉันนางไปทำจมูกอะ

เบ้าหน้าเขาดารา

เอ้าโอเค ไม่ใช่พักก่อน นะ ไปอดดูเลย ไม่พักแล้ว
ไปพบกับคุณอุ๋ยภาคภูมิกับทางคุณมิ้วเข็มมาสอนนะฮะ
พูดยาวขึ้นนะเราอะ